ไฟไหม้ที่หอพักแห่งหนึ่งในจังหวัดพิสุนโลก
ทำให้นักศึกษาชายชั้นปีที่หนึ่ง
คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเลสวน
น้องเสียชีวิตอยู่ในห้องพักชั้นสี่ครับ

ไฟไหม้นะฮะที่หอพักย่านตะบนท่าโพ
ใกล้กับมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิสุนุโลก
จุดเกิดเหตุอยู่ที่ห้องพักเลขที่ สี่ศูนย์หนึ่ง กับ สี่ศูนย์สอง ชั้น สี่ ครับ
พอรับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะฮะ
ก็ไปฉีดน้ำดับไฟใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที

หลังเกิดเหตุตำรวจแพทย์เวร

ก็เลยต้องใช้อุปกรณ์พังประตูเข้าไป
พบศพนายชะนินศรีสะอาดอายุสิบเก้าปี

แต่กางเกงขาสั้นนะครับ

คล้ายสายไนลอนสายไนลอน
ตกอยู่ในห้องน้ำจำนวนมากเลยครับ
ส่วนที่เตียงนอนไม่ถูกไฟไหม้

เตียงนอนพัดลมหม้อแปลง

นางสาวอนงลักษณ์สุมทรัพย์เขาเป็นคนดูแลหอพัก
เล่าบอกว่าไม่น่าเลย
ไม่น่าจะใช่เหตุฆาตกรรมอำพลางหรอก

มีกล้องวงจรปิดมีคีย์การ์ดเข้าออก
คนข้างนอกจะเข้าเข้าเองไม่ได้
ส่วนผู้เสียชีวิตไม่เคยทะเลาะกับใคร

สุภาพเรียบร้อยครับ

ภาคภูมิปราบศรีภูมินะครับ
ผู้กำกับการสพเมืองพิสุนโลก
ท่านบอกว่า ผลการชนะสูตร

แล้วก็คือมันเกิดขึ้น

ใจเอาควันเข้าไปเยอะส่วนสาเหตุของไฟไหม้นี่นะครับ
ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหกเข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับ
เดี๋ยวจะรายงานผลนะฮะว่าสาเหตุที่แท้จริงมันเกิดขึ้นเพราะอะไรครับ
ก็ยังเป็นปริศนานะคะว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ